ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของคุณลุงคนหนึ่งนะครับเป็นคุณลุงที่ ใบหน้าเนี่ยแบบ คือถูกน้ำกรดสาด มานะ แล้วคน ก็แชร์กันเยอะเพราะว่าลุง คนนี้นะครับ เป็นลุง พิการ ใบหน้า ถูก น้ำกรดสาดมานะครับ แต่ ใจบุญ จะแจกรองเท้ครับนี่คือการประชาสัม ปกติแล้ว อาจจะไม่ค่อยอัดคลิปเพราะมีปัญหา ใช้ กล้อง วันนี้ก็เลย คลิปนี้ออกมา เพื่อ เป็นการ ย้ำเตือนนะครับว่า เฮ้ยบางที เนี่ย ด้วยสภาพ ร่างกาย ที่แย่ๆของเราเนี่ยมันก็ไม่ควรโดนอะไราฟรีให้ กับ คน พิการ นะครับ แต่ เขาได้อัด คลิป ระบาย ความ อัดอั้นตันใจลง สังคม ออนไลน์ เพราะไปเจอ
กรณีคือโอนเงิน ค่าซื้อรองเท้ามือสองไปให้เพื่อน เพื่อจะเอารองเท้ามือสองมาขายเขาขายรองเท้ามือสองทางออนไลน์ แต่ถูกเพื่อนผิดนัดนะเงินต้นทุนที่ต้องใช้ทำมาหากินเนี่ยกว่า สามหมื่น บาทนี่จมหายไปเลย เดี๋ยวลองฟังที่เขาได้ระบายความอัดอั้นเอาไว้ผ่านสื่อสังคมออนไลลูก ผ่านมาสอง น์ก่อนนะครับ นี้ก็เลยจะอัดคลิป มาบอกให้เราโอนเงินแล้วกำลังจะส่งของให้ แล้วสิบวันของยังไม่ถึงเราแล้วเงินทั้งหมดในบ้าน
ไปกองอยู่ที่นั่น ผลกระทบจากเรื่องนี้นะครับทำให้ลุงทัศน์เนี่ย ประสบปัญหาสภาวะหนี้แล้วอยากจะให้ดูสภาพร่างกายของลุงทัศน์นะครับ นี่นะครับลุงทัศน์เป็นคนพิการนะครับจมูกนี่ก็เป็นจมูกปลอมไม่สามารถที่จะ ไปเปลี่ยนได้เริ่มแอนตี้กับชีวิตลุงทัศน์เพราะว่าเงินก้อนนี้มันหายไปนะครับแล้วก็หูอันนี้นะครับเป็นหูปลอม
อยากจะบอกว่าความคับแค้นใจครั้งนี้นะครับจากครอบครัวของลุงทัศน์ที่กำลังแย่ นะครับ มากๆแล้ว
คือใครเห็นคลิปนี้ก็เห็นใจคือถ้าดูจากสภาพแบบเนี้ย
ก็คิดว่าเออก็คงไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่ค่ะแต่พอลุงทัศน์นะ
หรือว่าในทัศน์มักขมารชายที่พิการทั้งใบหน้าแล้วก็ตามตัวเยอะแยะไปหมด
เพราะถูกน้ำกรดสาดใส่เนี่ยจนกลายเป็นคนพิการเขาอายุห้าสิบปีเนี่ย
พอเขาเปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้ให้ดูเนี่ยถึงรู้ว่าโอ้โหนี่เขาเป็นหนักนะครับ
คือเขาบอกว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนประมาณเกือบสามสิบปี
เคยถูกผู้หญิงคนหนึ่งสาดน้ำกรดใส่ อ่า อ๋อนี่ไงเขาเปิดให้ ดูอื
พิการขนาดเนี้ยเพราะว่าเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นคือมาชอบเขาอะ
แต่ว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรด้วยมันก็เลยมีปัญหากันนะฮะ
ที่คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปถามมานะ
ทำไมถึงถูกน้ำกดสาดใส่นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจนเป็นคลิปนี้เนี่ยนะครับ
เพราะเขาที่มีอาชีพแม้จะพิการแบบนี้นะ
แต่ก็ทำอาชีพก็คือขายรองเท้ามือสองทางออนไลน์
แต่ถ้าใครเป็นคนพิการเข้าไปเจอเขาจะเอารองเท้ามือสองของเขาที่สั่งซื้อมาเนี่ย
เอาไปให้หมดนะครับ ปัญหาก็คือว่าล่าสุดเนี่ย
เขาก็ คือไปซื้อไม่ไหวอะปกติต้องไปดูที่ตลาดโรงเกลือนะครับ
ก็เลยโอนเงินให้เพื่อนนะเชื่อใจเพื่อนให้เพื่อนเนี่ยซื้อให้นะครับ
แต่เพื่อนส่งสินค้าล่าช้ามาเกือบสิบวันแถมรองเท้าที่ได้มาก็ไม่มีคุณภาพ
เอาไปขายต่อไม่ได้ต้องสูญเงินไปกว่าสามหมื่นบาท
เป็นเงินที่เก็บหอมรอมริบมาเกือบสามปีจนตอนนี้ไม่มีเงินใช้จ่ายนะฮะ
เนี่ยครับเมื่อทีมข่าวของเราไปคุยด้วยเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ
อ่าบอกว่าขายรองเท้ามือสองมาสามปีแล้วนะครับอ่า
ปกติจะไปคัดที่ตลาดโรงเกลือมาขายเองแต่เมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมา
หมอสั่งบอกไม่ให้ไปค่ะเพราะว่าเชื้อโรคต่างมันจะมีผลกับร่างกายที่
มีบาดแผลเยอะจะเป็นแผลติดเชื้อได้
ก็เลยให้เพื่อนไปซื้อให้แบบที่เล่าให้ฟังนะครับทีนี้พอเพื่อนเนี่ย
ที่ให้เงินไปสามหมื่นเนี่ยนะเรียกว่าหมดตัวให้ไปอะ
แต่เพื่อนเบี้ยวไม่เอาของมาส่งให้ จนตามไปตามมาผ่านไปสิบวันถึงเอาของมาให้
ไอ้สิบวันที่ต้องหายหน้ากันไปเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่รองเท้าที่ให้มาแปดสิบคู่
พอที่จะขายได้จริงไม่เกินยี่สิบคู่
ที่เหลือทำอะไรไม่ได้เลยเอาไปขายแบบถูกคู่ละห้าสิบบาทยังไม่มีใครซื้อ
ปกติขายได้สักคู่นึงเนี่ยก็อย่างต่ำก็สี่ร้อยนะครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าทุนหายกำไรหดนะครับไม่ได้ทุนคืนมาสามหมื่นบาทแล้ว
ติดลบด้วยทุกวันนี้มีปัญหาเยอะมากค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
ค่ารักษาพยาบาลไม่มีเงินจ่ายเลยครับ
คือเรามีแพลนไว้เมษาเราจะไปทำหูแล้วเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เลยเวลานอนเลือดมันก็จะออกครับ
เพราะว่ามันเริ่มบีบมันเริ่มบวมเข้ามาเพราะว่ามันจะต้องถอดสครูออกมา
แล้วก็ใช้เครื่องมือคล้ายเครื่องจัดฟันนะครับเข้าไปดูดน้ำเลือดน้ำหนอง
เพราะว่าเลือดกับเหล็กเนื้อกับเหล็กเนี่ยข้างในมันเป็นสกินกราฟ
เขาลอกเนื้อหลังหูแล้วเนี่ยนะครับเข้าไปลองแล้วเวลามันนานเข้าเนี่ย
ไม่ได้รับการล้างเนี่ยอย่างถูกต้องเนี่ยมันก็จะเริ่ม เน่าครับ
เราไม่ได้ต้องการอะไรเราต้องการระบายเราต้องการเราเกิดความเครียด
เราอยากระบายแล้วอยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ย ให้ทุกคนระวังมากกว่า
ฝากไว้เป็นบทเรียนว่าถ้าเกิดคุณจะไว้ใจใครสักคนเนี่ย
คุณต้องระวังให้ดีด้วยแค่อยากบอกว่าคือทำธุรกิจแบบนี้
ใครก็แล้วแต่ทำธุรกิจแบบนี้ คุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่
แต่ในทัศนคติลุงทัศน์เนี่ยคุณกำลังทำให้คนอื่นหายนะ
อยากฝากว่าเฮ้ยทำกับเราก็ได้นะแต่ว่าอย่าไปทำกับคนอื่นเขาแบบนี้
เพราะว่าคนอื่นบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ เขาไม่ได้จนเขาไม่ได้อยู่ในมุมเหมือนเราอยู่แล้ว
อยู่ในมุมอยู่แล้วเราอยู่ในความล้มเหลวอยู่แล้ว
อยู่ในก้นกระทะอยู่แล้วอะไรเราก็รับได้เยอะอยู่แล้ว
แต่ถ้าคนอื่นเขารับไม่ได้เนี่ยความหายนะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเขาคนเดียวนะ
มันจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยเพราะว่าเขาคงจะสู้มากกว่านี้ครับ
คือลุงทัศน์ก็อยู่แถวบางขุนนลที่คุณสุดปรีดาไปคุยด้วยเนี่ยนะ
คือลุงทัศน์ก็บอกว่าก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องราวกับเพื่อนอะไรคนนี้หรอก
ถือว่าเป็นเวรกรรมก็บอกเล่าเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคน
และไม่ได้ต้องการเงินบริจาคช่วยเหลือความสงสารอะไรทั้งสิ้น
ไปอุดหนุนกันดีกว่า ไปอุดหนุนรองเท้ามือสองอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ